คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้หน่อยค่ะเรื่องของการชิงรถแท็กซี่จากสนามบิน
โอ้โหฟังเรื่องนี้แล้วเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เดี๋ยวไล่เรียงไปแล้วกันนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าคนที่ชิงรถเนี่ยเป็นชาวต่างชาติ
ขับหนีจากกระบีมุ่งหน้าไปตรังค่ะหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
ตำรวจสพห้วยยอดที่จังหวัดตรังเนี่ยเขาก็ประสานกับ
ตำรวจสพเหนือคลองที่กระบี่ค่ะสกัดจับรถคันนี้แท็กซี่สี
น้ำเงินเหลืองคันนี้เนี่ยค่ะเนื่องจากว่านักท่องเที่ยวต่าง
ชาติที่บอกว่าเป็นชาวนอเวย์เนี่ยมาชิงรถจากสนามบินกระบี่
แล้วก็ขับไปตามเส้นเพชรเกษมมุ่งหน้าเข้าตรังคือไปเจอ
รถแท็กซี่คันนี้นะจอดอยู่ตรงร้านขายของร้านขายของ
ชำริมทางนั่นแหละแล้วก็มีการแวะซื้อน้ำอัดลมที่
ห้วยยอดเจ้าหน้าที่ไปคุมตัวเอาไว้ได้เลยนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นเมื่อวานสักบ่ายสามนะครับ
ตอนที่ชาวต่างชาติคนนี้ชิงรถแท็กซี่ทะเบียนททหารขอ
ไข่สองห้ากระบี่เนี่ยออกจากสนามบินกระบี่นะคุณนะแล้วก็
จะไปที่จังหวัดตรังเขาขับผ่านร้านขายของชำริมทาง
บ้านเขากรอบถนนเพชรเกษมช่วงอำเภอวังวิเศษถึงอำเภอ
ห้วยยอดจังหวัดตรังแล้ววงจรปิดในร้านขายของชำเนี่ย
ก็เห็นเลยว่าชายชาวต่างชาติคนนี้รูปร่างสูงใหญ่
นะฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรนะสูงจริงนะ
คุณนะนะครับเนี่ยตั้งแต่ชิงรถแท็กซี่มาแวะที่ร้าน
ขายของชำนะครับแล้วก็เข้าไปซื้อน้ำอัดลมคุณผู้ชม
ชาติคนนี้ที่ร้านขายของชำนี่แหละคุณเขาวิ่งหนี
เข้าไปในบ้านเลยนะหลบหนีเข้าไปในห้องน้ำเจ้าของร้าน
ผู้หญิงก็ตกใจตำรวจต้องใช้วิธีการในการพูดคุยฮะ
ตำรวจท่องเที่ยวนะมีการควบคุมตัวได้
และจากการสอบถามก็พบว่าเป็นชาวนอเวย์ผู้จาวกวนนะคุณ
บอกว่าเดินทางมาจากกรุงเทพมากระบี่โดยรถบัตรโดยสาร

ก็ต้องการจะนั่งรถบัสกลับไปกรทม.
สนามบินเพื่อให้แท็กซี่ไปส่งขึ้นรถบัตร
แต่แท็กซี่ไม่ไปชิงมาเองเลย
หลังจากนั้นตำรวจก็สอบปากคำต่อถามอะไรไปเขาก็ไม่ตอบ
มารับตัวไปดำเนินคดีเพราะว่าจุดเกิดเหตุแรก

ใช่อยู่ที่กระบี่นะคะแล้วเราก็สอบถามความคืบหน้าด้วย

ส่วนตัวผู้ก่อเหตุชาวนอเวย์เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยอายุห้าสิบปีนะ
แล้วเราคุยกับเจ้าของรถแท็กซี่ก็คือคุณลุงสุเทพคชาผลค่ะ
เล่าให้ฟังว่าโอ้เหตุการณ์นี้ มันเกิดขึ้น ตอน บ่ายสามเมื่อ วานนะนะครับเริ่มเริ่มแรกก็ คือ ผมได้รับ
จริง มีลูกค้า ชาวต่างชาติ ไม่ใช่ชาวนอร์เวย์คนนี้นะลูกค้ามาจาก หาดคลองม่วงจาก
คนอื่นเนี่ยติดต่อมาทางแกรปให้ผมเนี่ยไปรับที่ท่าอากาศยานนานาชาติกระบี่
ให้ไปรับที่สนามบินกะบี่ ทีนี้ พอผมไปถึงผมก็วิ่งรถไป
ไปถึงตรงปากทางสนามบินเนี่ยนะก็มีชายชาวนอเวย์คนนี้
เดินมาที่รถผมเปิดประตูเข้ามานั่งเลย
ทีแรกผมยังเข้าใจเลยว่าใช่ลูกค้าที่เรียกผ่านทางแกรปใช่ไหม
ผมก็ถามแต่ปรากฏว่าผู้โดยสารเขาตอบว่า
เขาไม่ได้เรียกรถจากแกรปแต่เขาจะให้ผมไปส่งที่บขศกระบี่
ผมบอกไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าเนี่ยผมมารับลูกค้า
ลูกค้าเขาเรียกไว้แล้วจังหวะนั้นผมมองไป
ลูกค้ามาพอดีผมลงจากรถจะไปหยิบกระเป๋าลูกค้า
จังหวะนั้นน่ะชาวนอเวย์คนนี้ค่ะมานั่งที่นั่งคนขับ
ล็อกรถเลย คุณลุงใช่คุณลุงสุเทพไปขวางไม่ทันนะคุณผู้ชมก็พุ่งออกไปเลยอะ อืม แล้วขับไปเองเลยฮะ ครับ ผมลุงผมก็ไม่ได้เอะใจผมก็ ใส่เบรกมือปลดเกียร์ว่างเปิดประตูลงไป
ก็ไปเรียกเรียกลูกค้านั่นให้มาจะลากกระเป๋าลูกค้าขึ้นขึ้นรถ
ถึงทีนี้ลูกค้าเขาเห็นลูกค้าเก็บเขาเห็นว่าเขา
ก็ช่วยโวยวายผมอยากว่าฝรั่งกระโดดขึ้นมานั่งกันหน้า
แล้วก็ผมก็หันไปปั๊บผมก็เห็นมันขึ้นมานั่งกันหน้ารถผม
ฝรั่งที่ว่ากระโดดใส่รถผมมันนั่งกันหน้าที่คนขับ
แล้วก็ผมก็วิ่งเข้าไปหาแล้วก็ล็อกล็อกประตูหมดเลย
ผมว่าอย่าเอารถผมไปผมก็กอดขวางรถลูก
เขาก็ขับรถพุ่งมาเลยทีนี้ผมก็ทำอะไรไม่ถูก
ก็แจ้งรปภสนามบิน แจ้งรปภสนามบิน
ว่าช่วยแจ้งความตำรวจหน่อยก็ก็รปภที่สนามบินก็ช่วยแจ้ง
มีรปภเห็นเหตุการณ์ตั้งตั้งหลายคนนะครับผม
เข้าใจคุณลุงเลยทำอะไรไม่ถูกจะเอายังไงดี
ซึ่งคุณผู้ชมดูทรงแล้วนะ ชาวต่างชาติชาวนอเวย์คนนี้เขาคงจะเครียดแหละ
แล้วตอนแรกเขาบอกว่าจะขับรถไปกรุงเทพใช่ไหมล่ะ
ทีแรกจะไปบขศอาจจะขับรถไปกรุงเทพ
แล้วตอนนี้เนี่ยตำรวจที่สพเหนือคลองที่กระบี่เนี่ยคุมตัวเขาเอาไว้อยู่นะคะ
เดี๋ยวจะโดนข้อหาเรื่องของการวิ่งราวทรัพย์แล้วก็พยายามทำร้ายร่างกาย
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเจ้าของรถเองพยายามขวางแล้วไงลุงสุเทพขวางแล้วอะแต่ว่าชาวนอร์เวย์เนี่ยขับรถจะพุ่งชน แล้วอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวตำรวจบอกว่าจะคุมตัวส่งฝากขังศาลจังหวัดกระบี่ดำเนิน
กฎหมายต่อไปกับชายชาวนอเวย์คนนี้ด้วยนะคะ ครับ